น้องไก่ ทำไมทำไมต้องโดนเขา
เสียบ ทุกปี น้องน้องคนดีของพี่
ถูกเผา ทั้งร้อนทั้งเจ็บทั้งหนาว
เฮ้มันสุกหรือยังเนี่ยพี่ทิศเป้ครับ
อย่างนี้จะรู้ได้ไงครับว่ามันสุกหรือยังเนี่ย ฮะ เดี๋ยวรอรออีกนิดรออีกนิด นิดนึง ในควัน

จะออกแล้ว อะเละไหมอุ้ย นั่นแหละสุกแล้วนั่นแหละสุกแล้ว

ค่ะ เดี๋ยวพักให้เย็นก่อน ระวังระวัง

คือเขาเครียดไม่ใช่เหรอหน้าดำคล้ำเครียด ใช่

ดำเพราะว่าเปื้อน เท่า ระเบิด มันระเบิดแล้ว
เครียดว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะสุกสักที

ช่วงนี้จะต้องรีบทำซะหน่อยเพราะว่าเดี๋ยว
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับอากาศก็จะเริ่มชื้น
ฟางเนี่ยนะครับก็จะจุดยากติดยากแล้วนะครับ
เพราะว่าฝนเนี่ยจะตกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อย่างที่บอกไปว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปหลังกลางสัปดาห์เนี่ยนะครับ
ใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะกิจกรรมกลางแจ้ง นะครับครับ
ในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง
ภาคเหนือฝั่งที่ติดกับพม่านะครับเป็นพื้นที่ที่อาจจะต้องระวังฝน
เพราะว่าฝนครั้งนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าจะตกค่อนข้างยาวนะครับ
การว่าตกกลางสัปดาห์นี้ต่อเนื่องไปถึงต้นสัปดาห์หน้าเลย

เกิดขึ้นจากอะไรมันตกยาวแบบนี้จุดไหนต้องระวังเป็นพิเศษ
เดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ นี่นะครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงการก่อตัวของกลุ่มฝนในตอนนี้
เช้านี้นะครับจะสังเกตว่าฝนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับยังอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยนะครับซึ่งกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ๆนะครับก็ไปก่อตัวแถวๆบริเวณประเทศมาเลเซียนะครับซึ่งบริเว
ดังกล่าวเนี่ยนะครับก็เป็นบริเวณที่ตอนนี้มีการก่อตัวของหย่อมฝนหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่นะครับดังนั้นจุดที่มีฝนตกณตอนนี้เนี่ยนะครับ
คือแถวบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ใครที่จะเดินทางอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ตอนล่างฝั่งที่ติดกับมาเลเซีย หลังจากนี้เป็นต้นไปก็มีโอกาสที่จะมีกลุ่มฝนเข้ามาปกกลุ่มนะครับ
ก็ต้องวางแผนการใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับเพราะว่าบางจุดบางพื้นที่ฝนตกติดต่อกันหลายวันแล้วนะครับ
แล้วก็คาดการณ์ว่าหลังจากนี้ตกต่อเนื่องทีนี้สีเขียวเนี่ยนะครับ
คือพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกตลอดทั้งวันวันนี้นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ทั้งฝั่งอ่าวไทยทั้งฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทยก็จะอยู่แถวบริเวณทางตอนล่างนะครับ
ฝั่งอันดามันก็อยู่แถวบริเวณตอนกลางนะครับกระบี่ภูเก็ตตรังนะครับ
ส่วนนี้นะครับเป็นอุณหภูมินะครับที่เปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานนี้สีฟ้าคืออุณหภูมิเย็นลงนะครับ
ส่วนสีส้มคืออุณหภูมิสูงขึ้น จะพบว่าอีสานในวันนี้เนี่ยนะครับอุณหภูมิจะอุ่นขึ้นนะครับ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ส่วนภาคเหนือนะครับจะเย็นลงนะครับโดยเฉพาะฝั่งที่ติดกับพม่าติดกับลาวตอนบนเนี่ยนะครับก็จะทำให้เช้าวันนี้ครับภาคเหนือเนี่ยนะครับอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบ องศาหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
ส่วนบริเวณอื่นก็เริ่มอุ่นขึ้นนะครับนี่คือสภาพอากาศในตอนกลางวันจะสังเกตว่าโอ้โหแดงเข้มเลยนะครับโดยเฉพาะบริเวณตอนกลางประเทศไทยนะครับ
ซึ่งวันนี้นะครับท้องฟ้าค่อนข้างที่จะโปร่งโล่งนะครับแถวบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนนะครับภาคอีสานตอนบน
ซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากขณะนี้เองเนี่ยนะครับมีการเคลื่อนตัวของกระแสลมกระแสลมหนึ่งครับเดี๋ยวเราดูต่อไปนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีบทบาทกับสภาพอากาศเมืองไทยของเราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
นี่คือสถานการณ์ฝนกลุ่มฝนกลุ่มความชื้นที่มีการก่อตัวอยู่ตอนนี้ครับส่วนใหญ่จะก่อตัวในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างนะครับก่อตัวเป็นเส้นยาวเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งทีนี้นี่แหละครับคือกระแสลมที่มีการเคลื่อนที่สูงจากระดับพื้นดินนะครับประมาณห้ากิโลเมตรนะครับก็จะมีการเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณตอนกลางประเทศไทยแล้วก็มีการวกขึ้นไปพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ซึ่งกระแสลมดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญต่อการเคลื่อนตัวของกลุ่มความชื้นนะครับนี่คือกลุ่มฝนนะครับสังเกตว่ามีการก่อตัวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ซึ่งจุดตรงนี้ครับเป็นกลุ่มฝนที่น่าจับตามองอยู่ตอนนี้นะครับเพราะว่าหลังจากนี้จะค่อยๆมีการเคลื่อนตัวผ่านเมืองไทยของเราในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แล้วก็ลงสู่บริเวณทะเลอันดามันก่อนที่จะมีการวกขึ้นไปเพิ่มเติมกลุ่มฝนในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนก็คือภาคเหนือนะครับ
สีแดงๆคืออากาศร้อนชื้นนะครับส่วนสีฟ้าๆคืออากาศเย็นนะครับสองอย่างนี้จะเข้ามาพร้อมกันแน่นอนครับสีฟ้าเจอกับสีแดงนะครับจุดที่เป็นแนวรอยต่อนะครับระหว่างสีสองสีนี้ก็จะเป็นจุดที่ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับนี่คือการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับนี่คือวันที่เจ็ดนะครับก็จะค่อยๆขยับเข้ามาแล้วนะครับใกล้ๆบริเวณพื้นที่ภาคใต้วันที่แปดวันที่เก้าก็จะผ่านในบริเวณพื้นที่ตอนกลางแล้วก็หลังจากนั้นวันที่สิบ
รถใช้ถนนการใช้ชีวิตนะครับจุดฟืนจุดไฟในระยะนี้ก็ต้อง ระวังนี่อย่างผมนี่ระวังอย่างดียิ่งเลย นะครับตรวจสอบ วิธีการใช้ฟืนใช้ไฟ นี่ดูแบบนี้ถึงตัวอย่างถึงจะปลอดภัย ครับ อ่า นี่คุณระวัง แล้วเหรอฮะมัน ระเบิด ขนาดนี้ เออ
อุ้ย เอาแล้ว มาอีกแล้วมาแล้วลมมาลมมา
คุณน้ำแข็ง พก ถังดับเพลิงมาหรือเปล่าฮะโอ้โห ดับยังไงล่ะเนี่ย